จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันในช่วง เจาะแจ๊ริมจอ ผ่านไปหลายซีรีส์กี่ปีก็ไม่แก่
ยังไงล่ะคะ จะร้องเพลงเล่นละครหรือ on stage

มืออาชีพอะค่ะก็ต้องเตรียมพร้อมรับทุกสถานการณ์
ฝนตกแดดออกก็ไม่ถอย
คนสู้ชีวิตก็เป็นแบบนี้

ไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหนคะ

ไม่อยากคือมาถือเอาไม่ฉันถืออีก
แต่อีตมกับพ่อแห้ง โถโถโถโถโถโถ ผู้ใด

ผู้ใดทำน้องตินของข่อยใด
เป็นนักร้องสมัยนี้ไม่สบายเลยนะคะ

ร้องเป็นเรื่องรองยกของเป็นเรื่องหลัก

ทำอารมณ์แม่เสียไปเลยล่ะค่ะ
แทบจะไม่ใช่นักร้องแล้วนะแม่
เอาดีๆ ยกของดีๆค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ค่าตัวนะแม่นะ